ตำรวจโทเฉลิมชัยสุติบุตรอดีตรองสารวัตรสืบสวนสนพระพราชัยสอง
หัวหน้าแก๊งอุ้มรีดทรัพย์เหยื่อในจังหวัดปฐุมธานี
ถูกตำรวจไล่ล่าขับรถกระบะหลบหนี
สุดท้ายจนมุมบนถนนสายนางรองลำปลายมาตรอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
ย้อนกลับไป ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้า
ร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยนำกลุ่มชายชะกันรวมเจ็ดคน
พร้อมอาวุธครบมือบุกเข้าไปในบ้านของอัศดายุทธ
ในพื้นที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีอ้างเข้ามาตรวจค้นยาเสพติด
โดยใช้ปืนจี้บังคับคนในบ้านสี่คนขังไว้ในห้องน้ำ
ก่อนลงมือหรือค้นทรัพย์สินอ้างพบยาเสพติดเป็นไอซ์จำนวนหนึ่งถุง
จากนั้นบังคับเหยื่อกับน้องชายขึ้นรถออกไปเจรจาเรียกเงินสามแสนบาท
เช้าวันรุ่งขึ้นจึงยอมปล่อยตัวพอกลับมาที่บ้าน
พบทรัพย์สินในบ้านหายไปอีกรวมมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาทเหยื่อเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรคูคต
ตำรวจแกมรอยกลุ่มคนร้ายเจ็ดคนไล่เช็คกล้องวงจรปิดจนพบมีตำรวจร่วมกวนอีกสองนาย
กระทั่งจับกลุ่มพรศักดิ์สวพงศ์ได้เป็นคนแรก
ต่อมาสามพฤษภาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ดพบศพประสิทธิ์อ่องเอี่ยมถูกฆ่าปิดปากกลายเป็นศพหมกอยู่ในป่า
ในพื้นที่อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์ ส่วนประธานศรีจันทร์คนชี้เป้าจนมุมตำรวจที่จังหวัดสระแก้ว
ถึงคิวร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยหัวหน้าแก๊งชุดจับกลุ่มปฏิบัติการไล่ล่า
หลังหนีกบดานในรีสอร์ทที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเกือบครึ่งเดือน
แต่ทุนหนีต่อหมดต้องให้ลูกน้องนำสร้อยทองของเหยื่อไปขายและโอนเงินมาให้
จนพลาดท่าชุดสืบสวนได้บ่อแสตามบุกถึงรีสอร์ทแต่เจ้าตัวไหวตัวทัน
ตัดสินใจขับรถหนีตำรวจไล่ยิงยางรถแตกทั้งสองข้าง
จนสุดท้ายสิ้นฤทธิ์กลางถนนถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด
เลิมชัยอ้างหลังก่อเหตุปล้นทรัพย์ได้ขับรถหนีไปกับประสิทธิ์อ่องเอี่ยมลูกน้อง
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากพ่อตาคือร้อยตำรวจโทละยูศูนย์น่วม
ตำรวจเกษียณวางแผนร่วมกับญาติขับรถอีแตนพาประสิทธิ์ไปฆ่าอำพรางศพในป่าเพื่อปิดปากคดีปล้น
ต่อมาตำรวจสภ.ไพศาลีจับกุมร้อยตำรวจโทและอยู่กับญาติฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนดาบตำรวจสมบัติสนั่นเอื้อและดาบตำรวจธีรยุทธ์จันมีอดีตตำรวจสนประเวศและพรพิชัยเจริญสุข
หลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านก่อนศาลออกหมายจับเพียงวันเดียว เป็นอีกหนึ่งคดีที่เกิดจากน้ำมือของคนในเครื่องแบบสีกากี
สะเทือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้